ไฟไหม้ใหญ่ก่อนใครเคยไปเที่ยวตลาดอินบุรีมั่ง
โอ้โหตลาดอินบุรีเก่าแก่เป็นร้อยปี
มีตลาดสามทิศ ทิศเหนือตรงกลางทิศใต้
ไฟไหม้ใหญ่ครับคุณผู้ชมฮะดูดิดูโอ้โห
เมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมน่ารักมากเลยนะ
อินบล็อกมานะฮะอินบล็อกมาบอกว่าพี่เบิร์ดพี่เบิร์ต
ไฟไหม้ใหญ่อินบุรี โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ อืม ค่ะ
สิงห์บุรีครับช่วงค่ำของเมื่อวานบ้านเรือนส่วนใหญ่เป็นไม้เลยครับ
เป็นไม้ได้ไงเป็นไม้ก็ติดไฟดีเหลือเกินนะดิ
ส่งผลให้ไฟไหม้ลามลามลามเร็วด้วยครับ
โอ้โหมีไม้เป็นเชื้อเพลิงแบบ โอ้โหตลาดเก่านึกตลาดเก่า
นะครับเจ้าหน้าที่เร่งระดมระดมรถดับเพลิงสิบห้าคันไประงับเหตุ
ประสานขอรถไฟส่องสว่างนะครับรถไฟฟ้าส่องสว่างเอาไปทำไมอะ
เขาต้องตัดไฟคุณผู้ชมพอไฟไหม้เขาต้องตัดไฟ
รถดับเพลิงชนิดหอสูงเอาไปทำไมก็ฉีดที่สูง

เมื่อกี้เอาเอาสูงอันนี้เอาเล็กซอกซอยเข้าไปตามตลาดไง
นี่แหละครับจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เขตสิบหกชัยนาธนะครับมาช่วยอีกแรงหนึ่ง

ชั่วโมง เกินไป โอ้โห นานมากเลยนะ
ใช่เวลาเรารายงานข่าวจะได้ยินว่าอะไร ยี่สิบ นาทีควบคุมเพลิงได้ครึ่งชั่วโมงควบคุมเพลิงได้

คือยังไม่ได้ดับหมด ไม่ได้ดับกิ๊บดอม
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายระเบิด
ดังขึ้นในตลาดจากนั้นไฟก็ไหม้ก็ไหม้
เคราะห์ดีโอ้โหไฟไหม้ขนาดนี้มันเคราะห์ดีอะไรเบิร์ต
ข้อดีสิครับตอนช่วงเกิดเหตุตลาดปิดแล้ว

โอ้โห ดีตรงดีตรงนี้จริง
ล่าสุดครับชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ขนย้ายเข้าของออกไปยังพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
เบื้องต้นคาดว่ามีบ้านเรือนเสียหาย ยี่สิบหก หลัง
สันนิษฐานว่านี่แหละพอมีเสียงระเบิดใช่ไหม
มันก็น่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจรตรงจุดไหนสักแห่งนั่น

ต้องรอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง
ส่วนมูลค่าความเสียหายยังไม่อาจประเมินได้นะครับ
เอาใครเคยไปเที่ยวตลาดอินบุรี
เม้นต์มาเล่ากันหน่อยว่าบรรยากาศตลาดที่นั่นเป็นยังไง
เพราะว่าตลาดอินบุรีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ

ตลาดเหนือตลาดกลางตลาดใต้อย่างที่พี่บอกนี่ไง
ใหญ่ไม่ใหญ่แล้วคิดดูนะครับ

คือจะเป็นตลาดสดขายของเช้า

เอาผักมาลงเอาอะไรมาลงกันที่นี่นะครับ

ชาวบ้านเขาจับจ่ายกันเรียกว่าตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้วครับ
โอ้โหเดี๋ยววันนี้วันนี้ต้องตามดู
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราต้องตามไปดูแน่ว่า

โอ้โห เสียดาย นี่